ท่านผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยนะฮะเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาใช้จักรยานนะครับ
ก็ขี่จักรยานไปจอดเอาไว้ตรงจุดที่เขามีไว้ให้จักรยานจอดนะฮะ
อันนี้ฮะเสื้อสีดำคนนี้นะครับจูงจักรยานไปแล้วนะครับ
น่าจะเป็นกลางคืนไหมภาพดูมืดเชีย กลางวันใช่ไหมมันมันมีที่จุดจอดข้างใต้ เที่ยงครึ่งนะ ค่ะ
เข้าไปจอดเสร็จนะครับปรากฏว่าเขาก็ไปทำธุระอะไรของเขาต่อ
แต่ไอ้จักรยานที่จอดไว้มีผู้ชายคนนี้มาขี่ออกไปเลย
มันจัดการที่ล็อกที่ล็อกที่เขาบอกว่าเขาก็ล็อกของเขาไว้อย่างดีนะ
มันมีวิธีการในการเอาที่ล็อกออกแล้วก็เอาจักรยานเข้าไปเลยนะครับ
คือจุดที่จอดรถจักรยานต่างที่เขามีให้ตามจุดต่างเนี่ย
เจ้าของจักรยานต้องหาอุปกรณ์ในการล็อกไปเอง
บางคนก็มีแบบแน่นหนามากแน่นหนาน้อยอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าจักรยานของผู้เสียหายเนี่ยถูกคนร้ายเอาไป
ตอนเที่ยงครึ่งวันที่เก้ากันยายน
หลังจากรู้ตัวว่าจักรยานถูกคนร้ายเอาไปก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็ไป ประสานขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสวนจตุจักรที่อยู่ติดกัน
เห็นชัดเจนเลยครับ เข้าไปจอดแล้วคนร้ายก็นี่ฮะ มันปั่นออกไปเลยครับ
โอ้โหแสบจริงสวมหมวกแล้วก็มีแมสปิดบังใบหน้าด้วย
สงสัยจะรู้ว่าแถวนี้กล้องวงจรปิดเยอะนะครับ
มุ่งหน้าขี่ไปทางห้าแยกลาดพร้าว นะฮะ
ก็เอาภาพมาโพสต์เพื่อจะเตือนภัยกัน
เพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าก็คงไม่หวังหรอกว่าจะได้คืนอะไรพวกนี้มันก็คงจะจับยากอะ
แต่ก็โพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้
แต่ใครที่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมก็ให้ข้อมูลมาได้ที่สนบังซื้อแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ผู้เสียหายก็เป็นเนี่ยฮะภูมิกับรายการของไทยรัฐของเรานี่เองนะครับ

วันนี้ก็เลยยังไม่ได้มาเลยไม่รู้ว่าสงสัยต้องเดิน

ครับขอให้เจอเร็วก็แล้วกันนะครับ
ติดตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างได้อีกครั้งในไทยรัฐจอบประเด็นเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ